คุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้คืนวันลอยกระทง
เข้มงวดเรื่องของเหตุทะเลาวิวาสไม่อยากจะให้มี

คือได้รับแจ้งเหตุก็เกือบเช้าแล้ว
คือในพื้นที่เขาก็มีการจัดงานลอยกระทง
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คนในพื้นที่ไปดูแลความปลอดภัย
ก็มีทั้งอาสาสมัครของคนในพื้นที่นะเป็นชาวบ้านไปช่วย
มีอบตไปช่วยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปช่วย
พอดูแลความปลอดภัยเสร็จลอยกระทงกันเสร็จ

ชุดที่เข้าไปดูแล ชุดที่ดูแลความปลอดภัยกินเหล้ากันต่อ
แต่ทีนี้กินเหล้ากันแล้วเมาแล้วแซวกัน
คือทางอบตไปแซวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไอ้หัวล้านเขาฉุนเขาโกรธบวกกับความเมาด้วย
แล้วทางอบตก็มีปืนครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มีปืน
ทีนี้ดวนปืนกันกลางถนนเลยค่ะ
โอ้โหไม่พอใจกันเพราะว่าไปแซวกันว่าหัวล้านเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่นะคะ
ตำรวจสพเมืองตรังได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเจ็บสอง

ก็คือฝ่ายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนควนดินแดงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะมีทั้งตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
มีทั้งกู้ชีพศูนย์นเรนทรโรงพยาบาลตรัง
คนนี้ที่บาดเจ็บณจุดเกิดเหตุ
ก็คือนายเชิดชัยเพ็งลำอายุสี่สิบ
เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสอบตน้ำผุด
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นี่สมหมายนะคะกู้ชีพก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
แต่ทางเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมหมายเขาเสียชีวิตค่ะ
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุรอยเลือดเต็มเลยคุณผู้ชม
และของกลางก็ตกอยู่ตรงถนนน่ะนะมีปืนสองกระบอกนะคะ
ปืนจุดสามห้าเจ็ดเป็นของนายเชิดชัยสอบต.
มีปืนตกอยู่มีปลอกกระสุนอยู่ในรังเพลิงสี่ปลอกแล้วมีกระสุนปืนด้านอยู่นัดหนึ่ง
ส่วนอีกกระบอกจุดสามแปดค่ะเป็นของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
มีปืนตกอยู่มีปลอกกระสุนหกปลอกนะคะแล้วก็มีกระสุนปืนตกอยู่นัดหนึ่ง
นี่คือหลักฐานเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บรวบรวมไป
พันธุ์ตำรวจโทประเสริฐส่งแสงรองผู้กำกับสภเมืองตรังบอกว่า
จากการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์สอบปากคำไปสามปาก
แล้วเขาก็ให้การตรงกันเขาให้การแบบนี้ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยเขาดวนปืนกันก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปร่วมงานลอยกระทงในหมู่บ้าน
เหมือนเขาก็ไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่
ดูแลรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกงานลอยกระทง
พอเสร็จงานแล้วก็เลยสบายแล้วทีนี้ดื่มเหล้ากัน
ฝ่ายนายเชิดชัยสอบตไปแซว
นายสมหมายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านว่าไอ้หัวล้าน
นายสมหมายโมโหสิโกรธสิ
เพราะเห็นว่าทำไมไม่เคารพกันเป็นรุ่นน้องไม่เคารพรุ่นพี่
ก็เลยเดินออกจากวงเล่าเพื่อจะกลับบ้านนะคะเดินออกมาจากวงเล่าทั้งคู่เลยนะคะ
แต่ยังไม่ทันถึงบ้านค่ะ ไปอยู่แค่กลางถนน
คือทางสอบตเขายังแซวต่อไงคือไม่ใช่แซวแค่ในวงเล่าอย่างเดียว
แซวต่อว่าหัวล้านเนี่ยไปพูดต่อที่กลางถนนครับทีนี้แหละโอ้โหทั้งคู่มีปืน
วนปืนกันกลางถนนเลยนะคะ นายเชิดชัยชักปืนจุดสามห้าเจ็ด
นายสมหมายชักปืนจุดสามแปดแล้วก็ยิงกันหนักกระหน่ำยิงคนละห้าหกนัดเลยอะค่ะ
ทำไปในหนังเลย อ่า ใช่เนี่ยยืนยิงกันแบบเนี้ย
เจ็บหนักทั้งคู่ครับนายเชิดชัยถูกยิงที่อกขวาสองนัดและขาขวาสองนัด
นายสมหมายถูกยิงที่หน้าอกขวาหนึ่งนัดที่ท้องซ้ายอีกหนึ่งนัด
จมกองเลือดอยู่ทั้งคู่เลยอะค่ะ แต่อย่างที่บอกว่านายสมหมายครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอืมตำรวจก็เลยแจ้งข้อหา
เชิดชัยสอบตนะคะที่ตอนนี้ยังเจ็บสาหัสอยู่โรงพยาบาลนะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรสาเหตุก็เมา ทะเลาะกันเนี่ย
แล้วก็แซวกันก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละค่ะตำรวจบอกไม่มีสาเหตุอื่น
ก็ไม่มีใครระงับเหตุได้อืมเพราะว่านี่ก็คือชุดที่ไประงับเหตุทะเลาะวิวาส
ใช่ค่ะ แต่ตัวเองก็มาทะเลาะวิวาดกันเอง
ทีมข่าวของเราก็ไปที่สถานตั้งบำเพ็ญกุศลศพผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมหมายนะ
ครับเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลน้ำผุดนะคะที่วัดไร่พรุ
ก็มีการทำพิธีรดน้ำบรรยากาศโศกเศร้านะคะก็คนมาร่วมงานสองร้อยกว่าคน
พ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า ตอนเกิดเหตุอยู่บ้าน
มีคนมาบอกว่าลูกถูกยิงเนี่ยตอนแรกรู้ว่าอาการสาหัส
แต่ยังไม่เสียชีวิตก็ตามไปที่โรงพยาบาลสุดท้ายก็มารู้ว่าลูกเสียชีวิตซะแล้ว
พ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าอีกฝ่ายนึงมีข้อมูลว่าเป็นคนก้าวร้าว
เมาแล้วพูดไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ ส่วนตัวก็ไม่ได้โกรธคนยิงนะ
ก็รู้ว่าเมาอะแต่ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายอะค่ะ
ลูกไปเล่เรียกปืนมันดัง ซึ่งก็มาบอกผมว่าลูกก็ไม่ตาย ไม่ตายแต่เกือบจะตายเออเป็นห้านลอยกระทงแล้วเสร็จเร็วก็ ชวนกันโม่ที่ห้ากันนะกินเหล้า ปกติเขาเขาพกปืน พกปืน คนที่ตายนะครับไปอยู่ดูแลความสงบอยู่กันที่ลอยกระทง
มันเป็นเด็กเขาลอยกระทงคนมาก ทีนี้พอพอหลังจบงานก็มีกินกินเหล้ากิน เราโกรธเราโกรธคนยิงไหม เราปล่อยวางนะ กินกินเหล้า ไม่โกรธครับไม่โกรธ ครับเราก็